แล้วก็เป็นสิ่งเจ้าท่าที่เฉือนเอาชนะไปแบบบุดหวิดครับ

เจ้าถิ่นนั้นผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับ
เกมหลังสุดแพ้ถึงสี่นัดชนะแค่นัดเดียวนะครับ
อาทิตย์ที่สิบนะครับคุณผู้ชมครับ
เควินดีรอมเปิดประตูเปิดลูกเตะมุมเข้ามานะครับ
แล้วก็เป็นชัดชัยบุตรพรมรับพลาดมาเข้าทาง
ทำให้สิ่งเจ้าท่าขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ชัยนี่ก็เสียได้เลยครับพลาดท่าเองจังหวะนี้
จากนั้นในครึ่งหลังนาทีที่หกสิบหกครับ
จังหวะนี้โอ้โหรัตนัยส่องแสงจันทร์พลาดเต็มครับ
แต่ว่าที่พลาดกว่าคืออัครวินสวัสดีนะครับยิงโล่งไปชนเสาครับ
เพื่อนมาตามซ้ำให้ก็ไม่เข้าอีกนะครับเพราะไปตรงตัวรัตนัยส่องแสงจันทร์ครับ
เกือบพลาดแล้วนะครับแต่ว่านาทีที่แปดสิบสองเชียงรายมาได้จุดโทษ
บิดโรชาล่าคนที่ทำประตูดันมาทำแฮนดบอลครับ
เสียจุดโทษให้กับเครตันซินวาสังหารเข้าไป
สกอร์เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ตีเสมอได้ไม่นานครับ
นาทีที่แปดสิบสี่การท่าเรือได้จุดโทษบ้างนะครับ
รูศรียันเกมถูกทางด้านพรศักดิ์ป้องทองกระแทกจากด้านหลังเป็นจุดโทษครับ
สังหารลูกนี้เข้าไปเยือกเย็นมากครับก็ช่วยให้สิงห์เจ้าท่านั้นเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งนะครับ
มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนขึ้นไปอยู่อันดับที่ สี่ ขณะที่เชียงรายแพ้ สอง นัดติดต่อกัน ตกไปอยู่อันดับที่ แปด ซะแล้วล่ะครับ